นายเอกเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยรายที่สอง

เราต้องสืบหาความจริงของเรื่องนี้ให้ได้

ร่วมลุ้นคดีระทึกขวัญไปกับหน่วยซิล
ในละครศีลห้าคนกล้าท้าอธรรม

เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที